ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองนะครับ
มีการมอบนโยบายแบ่งงานกันหลายด้าน
ที่น่าจับตามองก็คือทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้น

จะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยตัวเอง

เข้ากระทรวงกลาโหมอย่างเป็นทางการในฐานะเจ้ากระทรวง
พร้อมมอบนโยบายและประกาศภารกิจของตัวเองไว้อย่างชัดเจน
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพความเหมาะสมเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำ
เพราะลำเดียวอาจไม่พอต้องมีสับเปลี่ยนหมุนเวียน
เป็นเพราะหลายคดีสำคัญไม่มีความคืบหน้า
เช่นเดียวกับงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตัวเองจะเป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ

ซึ่งพร้อมให้สิทธิ์ในการแต่งตั้งกับแต่ละหน่วย
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร
เพราะว่าประชาชนก็สนใจในหลายงานด้วยกัน
ที่ทำหน้าที่เฉพาะใช่ไหมเฉพาะ

ท่านท่านคะเหตุเหตุผลที่นายกดูตำรวจเองนี่คือท่านรองประวิตรลดโหลดงาน

คือคือเป็นห่วงสุขภาพท่านด้วยนะ

ในการทำงานที่ผ่านมานะหลายเรื่องนะ
ก็ผมก็ชื่นชมกล่าวชื่นชมในห้องประชุมเมื่อสักครู่นี้ด้วย

โดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นความมั่นคงนะ

พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร

เพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ที่มองว่ากระบวนการยุติธรรมที่ดี
คือติดตามจับกลุ่มสืบสวนสอบสวน
และการสั่งฟ้องต้องมีประสิทธิภาพ
แต่ฝ่ายนโยบายหรือรัฐสภา
ยังให้ความสำคัญเรื่องดังกล่าวน้อยมาก
ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะคุมตำรวจ
และดูแลการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเอง
จึงอยากให้เวลาพลเอกประยุทธ์หนึ่งปี
ว่าจะทำได้จริงตามที่พูดหรือไม่

ลงมาดูกระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเอง
คดีค้างเก่าหลายเรื่องก็เริ่มขยับ
โดยพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมือง

จะเชิญทุกหน่วยงานที่เคยร่วมปฏิบัติการ

ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี
ยุบมูลนิธิอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
เครือข่ายวัดพระธรรมกายพร้อมยึดทรัพย์

ที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด
รวมถึงการติดตามพระธรรมชโย

ให้กับรองนายกรัฐมนตรีทั้งห้าคน

จะกำกับดูแลสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ

สอบต กระทรวงดิจิทัล
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

กำกับดูแลอาทิกระทรวงการคลังและพลังงาน
ส่วนเหตุผลที่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรี
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยตัวเอง

เป็นเพราะมีรองนายกรัฐมนตรีจากหลายพรรคการเมือง

การขับเคลื่อนอาจมีปัญหาไม่สอดคล้องกันอยู่บ้าง
จึงจำเป็นต้องนั่งหัวโต๊ะตัดสินชี้ขาด
คาดครม.เศรษฐกิจจะเริ่มประชุมได้ในสัปดาห์หน้า
โดยมีวาระเร่งด่วนรออยู่แล้ว
ทั้งปัญหาภัยแล้งระดับน้ำการส่งออก
รวมไปถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ